เอาล่ะคุณผู้ชมข่าวนี้ก็น่าคิด
ถล่มยับผู้ช่วยพยาบาล

แล้วผู้ป่วยที่อยู่ในรถกู้ภัย

ผมจะไปรับผู้ป่วยหมดสติครับ
อาจจะเป็นญาติพี่ก็ได้ครับ

หลบได้แต่เขาบอกว่าให้เวลาเขาหน่อยได้ไหม

ให้เวลาเขาดูซ้ายหน่อยได้ไหม

พยายามขอทางเปิดไซเลนด้วย

สุดท้ายกู้ภัยต้องเป็นฝ่ายเบี่ยงรถออกซ้ายแทน

เหตุการณ์นี้มาทราบภายหลังว่าคนขับรถคันหน้าที่ไม่ยอมหลบ
เป็นผู้ช่วยพยาบาลแห่งหนึ่งฮะ

เธอนำเรื่องนี้ไปโพสต์ผ่านเพจชื่อดังชุมทางทุ่งสงระบุว่า
ฝากถึงรถมูลนิธิสยามรวมใจนะคะ เวลาขอทาง นะฮะ
ให้เวลารถคันหน้าดูทางซ้ายมือบ้างนะคะไม่ใช่คิดแต่จะจ่อตูดอย่างเดียว
ตายแล้วมาโพสต์อย่างนี้เลยเหรอคะ คิดถึงความปลอดภัยของคนอื่นเขาบ้าง โอ้โห
ชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่เข้าใจการทำงานของกู้ภัย
ออกปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ป่วยผู้บาดเจ็บนะครับ
เขาบอกว่าหลังเกิดเหตุก็เตือนเจ้าหน้าที่ขับรถไปแล้วส่วนสาเหตุที่กู้ภัยเนี่ยนะครับ
ต้องรีบไปรับผู้ป่วยวิกฤต ซึ่งเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่าผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้นไปแล้วฮะ
ขณะนี้ครับหยุดเต้นไปแล้ว ระหว่าง รถแล่นไป ก็ต้องทำหัตถการไปด้วย ปั๊ม หัวใจไปด้วย เนี่ยครับ ค่ะ
ขณะที่นายทรงเกียรติศรีขวัญช่วยหรือว่าแบงค์กู้ภัยที่ขับรถพยาบาลฉุกเฉินคันนั้นน่ะ
ที่เกิดกระแสดราม่านี้นี่นี่ทรงเกียรติ ก็มาให้รายละเอียดบอกว่า โอ้โห เวลาสักสามโมงครึ่งได้มั้ง
บ่ายสามโมงครึ่งยี่สิบห้ากรกฎาคมได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือนะครับเหตุผู้ป่วยหมดสติที่หมู่แปดตำบลเขาโร